คราวนี้มาที่บุรีรำค่ะไปกับคุณอาถั่วและนะคะ
คุณอาถั่วแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราเพิ่งรายงานข่าวไป
ภาพที่ก้มกราบไห้หลวงพ่อนะคะ
เสียนฤษีอะครอบตรงหัวอาถั่วแระเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

เขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรำตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้านพนมรุ้ง

อีสานใต้เนี่ยพนมรุ้งนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะ
ขออะไรก็ได้แบบนั้นเลยค่ะ
โดยคุณอาถั่วแระบอกว่าตั้งใจเดินทางไปร่วมพิธี
เพื่อขอพรบุญบารมีให้ธุรกิจของตัวเอง

คุณอาก็ได้แต่งตัวแบบขอมร่วมพิธีด้วย
ต้องบอกว่าดูสง่างามคุณผู้ชม
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะจากคลิปที่เห็นเนี่ย
คุณอาบอกว่าจริงอาถั่วแรดลำไม่เป็นนะ

คือลำไม่เป็นเลยคือตอนแรกเนี่ยเขาพยายามขยันขยอ
เป็นตลกดังมาลำหน่อยให้ชาวบ้านดูหน่อย
อาบอกอุ้ยอาแบบแก่แล้วไม่ได้เรียนนัตตสิน
คุณผู้ชมคะสักพักอะไรไม่รู้โดนใจ
พอคุณอาใส่ชุดเป็นแบบชุดขอมเสร็จปุ๊บ
คุณผู้ชมตามภาพที่เห็นมาลำแบบนี้เลย

ตามสิ่งที่มันพาไปแบบนั้นคุณอาบอกนะคะ

ท่าทางการไล่ลำการฟ้อนต่าง

ไปฟังเสียงคุณอาถั่วและหน่อยค่ะ

พี่โทและ เหมยพี่โทและลำสวยลำสง่ามาก
เหมือนเหมือนกับอะไรอะไรต่ออะไรเขาก็พูดกันบอก
อะไรผมรำไม่เป็น
แล้วมันก็เกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมาโดยที่เราก็ไม่รู้ว่า
เราแสดงท่าทางการรำไปได้อย่างไร
ก่อนจะก่อนจะบวงสวงมันมีเวลาอยู่ก็เลย
เห็นบรรยากาศดีก็เลยลองนั่งสมาธิดู
ก็บอกว่ามีคนมาถ่ายรูปมีคนมามองบอกอุ๊ยคนแรกสง่ามากเลย
นั่งทำไมเหมือนเหมือนพ่อแก่เหมือนปู่อะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็เป็นความเชื่อที่ต่อเนื่องกันมานะคะ
ไม่ว่าพ่อแก่พ่อปู่เสียนฤษีใดก็ตามแต่นะคะ
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม